เรามาดูเรื่องนี้ฮะสาวโรงงานงงสิครับ
เดินอยู่ดีถูกชายแปลกหน้าเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ชกทั้งต่อยทั้งเตะจนเธอบอกโอ้โหเธอแบบ
สุดลงกับพื้นเลยคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์เป็นคลิปวงจรปิดนะครับ
นี่ครับผู้เสียหายโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวบอกว่า
ตัวเธอเองเดินอยู่ในตลาดนะฮะแล้วมีผู้ชายเดินมาชนไหล่
จากนั้นผู้ชายก็รุมทำร้ายชกต่อยเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยนำเรื่องนี้มาลงในโลกโซเชียลไว้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับนี่เป็นจังหวะนี้นี่
อยู่เดินมาเจอเธอก็ต่อยเธอเต็มเลยดูสิ
อยู่ก็ต่อยก็เตะเธอนะฮะนี่คนก่อเหตุ
แล้วก็ภาพนี้มันเป็นหลักฐานที่ทางตำรวจ
เขาจะได้เก็บไว้ตามตัวผู้ชายคนนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานางสาวพรอุมา
อายุ สามสิบหก ปีชาวจังหวัดพระนครสิทธิยาผู้เสียหาย
ได้พาผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปชี้จุดเกิดเหตุ
ภายในตลาดหัวรออำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
หลังจากถูกผู้ชายทำร้ายร่างกายในตลาดนะฮะ
ในขณะที่เธอเดินซื้อของอยู่ภายในตลาด

ของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เอง
เธอได้ ออกกะเลิกงานแล้ว
แล้วก็ออกจากโรงงานในช่วงเช้า
จากนั้นได้แวะตลาดหัวรอเพื่อจะซื้อกับข้าวเอาไว้รับประทาน
ขณะเดินอยู่ภายในตลาดได้มีผู้ชายเดินสวนกับเธอ
แล้วเหมือนตั้งใจเดินชนไหล่ของเธอ
จากนั้นผู้ชายก็เข้าทำร้ายร่างกายต่อยเข้าที่ใบหน้าหลายหมัดเลยนะฮะ
หันหลังหลบก็ต่อยเขาที่ข้างหลังอีก
จนเธอล้มลงหมอบกับพื้น
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็เตะซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ
ผู้ชายคนที่ทำร้ายร่างกายเธอยังพูดกับเธอบอกว่า
มึงเดินชนไหล่กูทำไม เหมือนไม่พอใจ
แล้วทำไมไม่ขอโทษอะไรอย่างนี้ผู้ชายคนนี้
ตะโกนใส่ ผู้บาดเจ็บผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
พอทำร้ายร่างกายเสร็จตัวผู้ชายคนนี้ผู้ก่อเหตุ

มีแม่ค้าและประชาชนที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยเหลือเธอ
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งให้ตำรวจสายตรวจเข้ามาระงับเหตุ

ก็ไม่พบเจอตัวผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้แล้วนะครับ
เนื่องจากญาติของผู้ชายคนนั้นที่ขายของอยู่ในตลาดหัวรอ
ก็รีบพาตัวผู้ชายคนนั้นผู้ก่อเหตุออกจากจุดเกิดเหตุทันที
ตัวเธอเองก็เดินทางมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ที่สพพระนครสิทธิยานะครับ
ต่อมาภูมิกับสพทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะ

ซึ่งมีบ้านอยู่ในตลาดหัวรอนี่แหละ
แล้วก็ได้สอบถามจากญาติของนายตี
เรื่องต้นทราบว่านายตีมีอาการทางจิตเวท

และวันเกิดเหตุนายตีได้ทะเลาะกับคนในบ้าน
แล้วก็โมโหแล้วก็เดินออกมาจากบ้านเข้าไปในตลาด
ทีนี้น่าจะไปลงกับผู้หญิงคนนี้ที่เดินสวนกันพอดี
แล้วก็นายตีหาว่าชนไหล่แล้วก็ไม่ขอโทษ

ตำรวจได้ติดต่อยาดของนายตีให้มาพบ
ที่สพพระนครสิทธิยาให้พานายตีมามอบตัวนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องส่งไปโรงพยาบาล
เนื่องจากนายตีอาจจะมีอาการคุ้มคลั่ง

ญาติของนายตีได้ติดต่อไว้ว่าจะเดินทางมาเข้าพบ
เพื่อพูดคุยเจรจากับผู้เสียหายนะครับ
เพราะว่าตอนนี้พาตัวนายตีไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่นะฮะ